ที่จังหวัดบุรีรำค่ะมาตรการของเขาเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเขาก็มีการเปิดเมืองแล้วคำว่าเปิดเมืองเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่าใครจะเข้าจะออกได้ตามชอบใจ
แล้วก็ไม่ต้องกักตัวนะคะเข้าออกได้
แต่ในกรณีที่คุณมีสติ๊กเกอร์บุรีรำเฮลตี้

เขาจะติดไว้ที่บัตรประจำตัวประชาชนของคุณ
เพื่อเป็นการบอกว่าคุณไม่ได้ติดโควิด
สามารถเดินทางข้ามอำเภอได้ข้ามจังหวัดได้
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องผ่านจุดคัดกรองต่าง
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุยี่สิบสามปี
เขาไม่ได้เดินทางไปทำบุญวันเกิด

เขาก็เลยต่อต้านเจ้าสติ๊กเกอร์นี้เนี่ยนะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำพร้อมด้วยผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรบุรีรำและผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นนะคะ

และเมื่อวานนี้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายอัธเดชกัณหาต้อ

เพราะเพราะอะไรเพราะนายอัธเดช

และทำให้เกิดความสับสนในกลุ่มประชาชนด้วยการโพสต์ภาพภาพหนึ่ง

เป็นภาพสติ๊กเกอร์บุรีรำเฮลตี้
มีตั้งยี่สิบห้าดวงวางไว้บนฝ่ามือ
ข้อความเขียนว่าจะออกนอกจังหวัด ไปเที่ยวไหนก็ได้
คุณดึงออกผมก็ติดใหม่แค่นั้นเอง
แค่ดูแลตัวเองป้องกันตัวจากโควิด
มีปัญญาดูแลตัวเองอยู่จ้า
และนโยบายบุรีรำ
ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านนะคะ
ว่าไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับมาตรการนี้
และทำให้คนอื่นเห็นว่าสามารถหลีกเลี่ยงคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้
อาจเป็นเหตุให้ประชาชนสับสนไม่เคารพคำสั่ง
ตำรวจนำตัวนายอัธเดชค่ะดำเนินคดีในข้อหา
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์ เขารับสารภาพว่าที่ทำไปเพราะ
เขาไม่พอใจค่ะที่ตัวเองเนี่ยไปเดินทางทำบุญวันเกิด
ไม่สามารถเดินทางไปทำบุญวันเกิดได้ส่วนสติ๊กเกอร์ยี่สิบห้าดวง
เขาเอามาจากไหนปกติได้คนละดวงเท่านั้น
เขาบอกว่าเป็นของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เห็นว่าจะเก็บไว้ติดบัตรประชาชนของผู้ที่มาอาศัยอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์
เขาไปเห็นเข้าก็เลยไปยืมผู้ใหญ่บ้านมาถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็โพสต์ข้อความตามที่อ่านไปนี่นะคะไม่คิดว่าทั้งหมดที่ทำไป
มันจะมีความผิดตามกฎหมายค่ะช่วงนี้ ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของแต่ละจังหวัดไปก่อน
ก็เพื่อตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ